ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกัน ความรัก คนโสด คนต่างเพศมาช่วยเหลือเกื้อกูล
ก่อให้เกิดความมั่นคงไปสู่อนาคต
คนมีคู่มีเรื่องขัดใจกันเล็กน้อย
สุขภาพไม่ค่อยมีปัญหากับอุบัติเหตุใหญ่
แต่ควรระวังสุขภาพเกี่ยวกับโรคหัวใจความดัน
การเงินรายได้อยู่ในเกณฑ์ดี
จะได้รับการอุปถัมภ์ในเรื่องของทรัพย์สินจากผู้ใหญ่
แต่ระวังเรื่องของมีค่าศูนย์หาย การกู้ยืมเงินและเพื่อนใหม่
การงานมีความก้าวหน้ามีผู้อุปถัมภ์
แต่ต้องระวังเรื่องของอารมณ์หรือความเฉื่อยชา
จะส่งผลกับการงานของท่านเอง
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช โฮโร